คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของการเมืองอีกสักหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับ
หลายท่านก็ได้ติดตามกันอยู่ตอนนี้ในโซเชียลก็มีการโพสต์ไปเยอะแล้ว
นะครับในที่สุดนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้มีการยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
ลงวันที่วันนี้ตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไป
หลังจากที่เมื่อวานครับท่านนายกเองก็มีการออกแถลงการผ่านทาง
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยว่าให้ทุกฝ่ายถอยคนละก้าว
ราชกิจจานุเบกษาได้ลงประกาศยกเลิกประกาศ
ถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ระบุว่าปัจจุบันเหตุร้ายแรงอันเป็น
ให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
คลี่คลายความรุนแรงและยุติลง
โดยอยู่ในภาวะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐ
สามารถดำเนินการบังคับใช้มาตรการตามที่กำหนด

เพื่อแก้ไขปัญหาได้ตามปกติแล้ว
โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้คือยี่สิบสองนะฮะ
แล้วก็เวลาตั้งแต่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับ
กล่าวถึงการประกาศยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะฮะ
ว่าจะมีมาตรการใดออกมาควบคุมการชุมนุมหรือเปล่า

ซึ่งไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของการชุมนุม
แต่หากมีความจำเป็นก็สามารถบรรจุเรื่องของการห้ามการชุมนุม

เนื่องจากว่าพรกรฉุกเฉินถือเป็นฉบับแม่

ก็คือฉบับที่เราประกาศ
ป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า อ่า

ที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งหากยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว

ทั้งนี้ยืนยันว่าการที่สบคเนี่ย
ต่ออายุพรกรฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือน
จนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เนี่ย

และเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์

เสื้อสีเหลืองถือทงชาติไทย
แสดงออกถึงความจงรักพักดีด้วย
บาท จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ประธานวุฒิสภา
ก็กล่าวถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่
ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกภายในสามวันบอกว่าการออกจากตำแหน่งเนี่ยจะต้องยึดตามกฎหมายมันมีขั้นมีตอนนะฮะถ้าหากนำเฉพาะข้อเรียกร้องมาพิจารณา
กลุ่มไทยพักดีครับล่าสุดมีการออกแถลงการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป
ไม่เพียงแต่ในเรื่องของความชอบทำของท่านแล้ว
แต่หมายถึงการดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ
ทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
ล่าสุดมีการนัดแถลงข่าวชี้แจงเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อวานนี้
ระหว่างผู้ชุมนุมสองกลุ่ม จนมีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
ซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้จะมีการแถลงข่าวซึ่งมีความคืบหน้าติดตามได้
ในข่าวช่วงต่อไปของทางไทยรัฐทีวีนะครับ